ปั้นให้พื้นที่บนสรรเขาแหลมพันวา
กลายเป็นศรีพันวาโรงแรมหรูระดับห้าดาว
ที่สวยงามโด่งดังติดตลาดโลก
บางทีผมตัดสินใจอะไรเนี่ยแล้วพ่อแม่ผมบอกไม่เห็นด้วยไม่ไม่ใช่สไตล์เขา
ผมบอกว่าก็ไม่ใช่สไตล์เขาไงเพราะผมเด็กเขาเด็กเขาสามสิบปีอะมันไม่ใช่สไตล์เขาชัวร์ๆ
ปลาวานวรสิทธิ์อิสระทายาทตระกูลดัง
ในถอดสูตร ทางไทยรัฐนิวโชว์
วันอาทิตย์ที่ สิบสาม มีนาคมนี้